คุณผู้ชมขับรถต้องเคารพกฎจราจร
เพราะคุณอาจทำให้ชีวิตคนอื่นต้องเปลี่ยนไปตลอดการ

เส้นทึบคือห้ามแซงไม่ใช่รีบแซงใช่ค่ะแต่เก๋งคันนี้พอเส้นทึบ

แล้วมันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นไปชมคลิปพร้อมกันเลยครับ

แล้วเขาพยายามแซงแซงปุ๊บสะบัด
แล้วคันฝั่งตรงข้ามเขาขับมาของเขาดี
ไม่ได้รู้เรื่องกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นและถูกชนอย่างนี้

อีกฝั่งนึงเนี่ยรถเก๋งสีดำหงายท้องล้อชี้ฟ้าเลย ค่ะ
ยับเยินทั้งสองคันคนในรถคันนี้ที่มีกล้องอยู่นี่
กรี๊ดลั่นเลย นะตกอกตกใจครับ
เป็นเสี้ยววินาทีสุดท้ายมันเปลี่ยนชีวิตคนอื่นตลอดการคุณผู้ชม
รถฝั่งนั้นอย่างที่ผมบอกไปว่าเขาไม่รู้อิโน่อีเหน่มาเดือดร้อนมาบาดเจ็บมาสูญเสียกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
กล้องหน้ารถคันนี้เห็นทุกอย่างครับรถเก๋งสีขาวขับมาด้วยความเร็วแซงเส้นทึบไปมันห้ามแซงอยู่แล้ว
สุดท้ายตัวเองประคองรถไม่ได้ครับเสียหลักหมุนไปชนกับรถเก๋งสีดำที่วิ่งสวนทางมาตกข้างทางกันไป
ส่วนสีขาวเนี่ยสะบัด รถก็พังอยู่กลางถนนนี่แหละครับนะชิ้นส่วนกระจุยกระจายไปหมดเลย
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นบนถนนในจังหวัดบุรีรัมย์คนขับรถสองคันบาดเจ็บทั้งคู่ครับนะคันสีขาวเนี่ยสาหัสเลยนะคนที่เห็นเหตุการณ์นี้เห็นคลิปนี้ก็ตำหนิพฤติกรรมของคนขับรถแบบนี้ที่ไม่เคารพกฎจราจรนะฮะทำให้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วก็เดือดร้อนกันไปหมดเลยนะครับ